แต่คราวนี้ผมจะพาไปดูสีชมพูที่สวยมาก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
ระเมืองไทย ซากุระเมืองไทยนะฮะ
เป็นซากุระแปลงสุดท้ายที่เราอาจจะได้ดูกัน
ในช่วงของฤดูหนาวปีนี้นะครับ
ไปดูกันที่ภูขี้เท่านะครับ

กำลังบานออกดอกสะพรั่งกว่าหนึ่งร้อยไร่นะฮะ
ต้อนรับนักท่องเที่ยวใจกลางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
หลังซากุระที่ภูลมโลร่วงโรยไปแล้ว
แต่ตอนนี้ที่ภูขี้เท่าโอ้โห

เพราะว่าก่อนหน้านี้ต้นเดือนกุมภาพันธ์คือหมดไปแล้ว
ใช่นะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็บางแปลงบางส่วนร้อยไร่ตรงนี้
โอ้โหสวยงามนะคุณ ร้อยไร่นี่ก็ถือว่ายังดูได้สวยงาม
เยอะเลยนะครับ แล้วก็มุมถ่ายภาพนี้มีเยอะเลยนะฮะ โดยนายมนัสศรีเสือเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่าขณะนี้เป็นช่วงสุดท้ายแล้วครับของเทศกาลท่องเที่ยวชมซากุระเมืองไทยบาน
ภูลมโลนะครับใจกลางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
ที่ตำบลเนินเพิ่มอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลกครับ
แม้ว่าจะทยอยโรยราแทงยอดใหม่ไปตามการเวลาก็ตาม
แต่ที่แปลงปลูกต้นนางพญาเสือโครงหรือว่าดอกสากุระเมืองไทย
จำนวนอีกประมาณหนึ่งร้อยไร่ที่ภูขี้เท่า
ซึ่งอยู่ถัดจากภูลมโลเข้าไปอีกประมาณ สี่ กิโลเมตร
บางคนไปถึงภูลมโลแล้วบอกโอ้ฉันอดเห็นแล้วเดินทางกลับ

ไปต่ออีกสักนิดหนึ่งสี่กิโลเท่านั้นเองนะครับ

ก็จะพบนะฮะดอกซากุระตอนนี้บานเต็มที่
และคาดว่าแปลงปลูกที่ภูขี้เท่าแห่งนี้
บานไปจนถึงประมาณกลางเดือนมีนาคม

ยังมีเวลาอีกประมาณยี่สิบกว่าวันนะครับ
แต่ก็ถือเป็นครั้งสุดท้ายที่นักท่องเที่ยว
จะได้ชมกันในช่วงฤดูหนาวปีนี้แล้วนะครับ
แล้วก็ช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวทั้งที่ขึ้นมาตามเส้นทาง
อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย แล้วก็ขึ้นมาตามเส้นทางของทางบ้านใหม่ร่องกล้าหมู่ สิบ ตำบลเนินเพิ่มอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก
เจ้าหน้าที่เขาก็ดูแลอำนวยความสะดวกให้แหละครับให้แก่นักท่องเที่ยว

แล้วก็ถ่ายแบบนี้โอ้โหคือพุ่มต้นย่าข้างล่างนี่สีเขียว

อย่างตัดกับชมพูก็มีน้ำเงินน้ำเงินใส่ได้
สีเหลืองใส่ได้
สีสดสดสีส้มเนี่ยใส่ได้ แต่ว่า